มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
วันนี้ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปพร้อมกับมูขั้นเทพของเรา
เพื่อหมูให้ปังดังทั่วไทย
ไปที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกันครับ
วิวตรงนี้นะครับเป็นวิวที่งดงามที่สุด
จุดหนึ่งของกรุงรัตนโกศิลป์
ต่างชาติหลายชาติจะต้องมาถ่ายบรรยากาศอย่างนี้แบบนี้
และครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำหนังสือดวงประจำปีเนี่ย
ก็อยากจะถ่ายภาพปกหนังสือ เป็นเรายืนอยู่ฝั่งนี้
แล้วแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นวัดอรุณคือพระปรางวัดอรุณ

แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเวลามีเคราะห์มีภัย
มีความเชื่อว่าส่วนตัวนะครับต้องข้ามน้ำข้ามทะเล
บางทีเนี่ยเราไม่มีกำลังจะไปไกลถึงทะเลใช่ไหมฮะ
ในสมัยที่เราผมยังจนอยู่นะครับ
ก็จะเดินทางมาที่ท่าเตียนแห่งนี้นะครับ
แม่น้ำเจ้าพญา นะครับ
แล้วผมก็ดึงผมมาเส้นหนึ่งนะครับ
นี่เคยทำนะฮะ
แล้วเอาใบตองห่อนะครับ
แล้วเราก็มารอขึ้นเรือที่จะข้ามฟาก

แล้วข้ามไปเนี่ยเขาเรียกข้ามน้ำข้ามทะเลไง
ข้ามจากความทุกข์ข้ามจากความโศก

มีศรัทธาเนี่ยจะรู้ว่ามันมีปฏิหารได้เหมือนกันนะฮะ

บางทีนะครับเราเนี่ย
เจอปัญหามากมายนะฮะ

โดดน้ำโดดทำไมนะมาข้ามเรือนะฮะ
ข้ามเรือที่ท่าเตียน นะฮะ

แล้วก็ไปไหนข้ามจากท่าเตียนไปฝั่งอนุนะ

และเป็นวัดที่พระเจ้าตากท่านทรง มาใช้เป็นจุดสถาปนากรุงธนบุรี

แปลว่าแปลว่าจุดเริ่มต้นสู่ความรุ่งอรุณ
ข้ามเรือที่ท่าเตียนไปสู่ท่า วัดอรุณ

คือมันมีประวัติยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง

ยกมาตีกันอยู่เรื่อยนะฮะกระบองตีกันจน

คนมาห้ามศึกเนี่ยก็คือยักษ์วัดพระแก้วนะฮะ
แต่ผมว่ามันก็เป็นตำนานนะฮะก็ดีเหมือนกัน

แล้วมีสตอรี่เรื่องราวให้เราได้ติดตามนะครับ

สายน้ำแห่งนี้เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ

เพื่อผ่านสิ่งต่างเหล่านี้ที่เป็นความทุกข์
ก็ขอให้ความสุขทั้งหลายจงเกิดขึ้นแก่ทุกคนครับ
ข้ามฟากจากท่าเตียนมาถึงท่าน้ำวัดอรุณ
คนไทยส่วนใหญ่เรียกวัดแจ้งครับ
เป็นวัดประจำรัชกาลที่สองว่ากันว่า
แต่เดิมนั้นเรียกว่าวัดมะกอก
มีความเชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ทำศึกเสร็จสิ้นได้ยกทัพกลับมาถึงเป็นเวลาเช้า
หรือตอนรุ่งแจ้งจึงได้พระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้ง
วัดอรุณเนี่ยเป็นวัดที่มีพระปรางสวยนะครับงดงาม
เป็นคติความเชื่อว่านี่คือการย่อสวรรค์จากฟ้ามาดินนะครับ
เป็นมหามงคลและบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้หรือยามรุ่งเช้านะครับ
จุดตรงนี้เป็นจุดที่ถ่ายภาพได้งดงามที่สุดวัดอรุณเป็นอีกหนึ่งนามมงคล
และมีศรัทธามาตั้งแต่อดีต โดยเฉพาะพระเจ้าตากสินมหาราชทรงล่องเรือนะครับ
มาจากกรุงศรียุธยาหลังจากที่เสียกรุงแล้วเราพระเจ้าตากไปกู้กรุงได้เนี่ย
พระองค์ก็เลยใช้วัดอรุณเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธานำพาชาวพุทธคนไทยสร้างเมืองใหม่
ฟ้าใหม่ของกรุงธนบุรีเกิดขึ้นที่วัดอรุณแห่งนี้
ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ชิดนั้นมืดมนต์
ไปไม่ถูก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไปไม่ได้
อาจติดขัดในหัวจิตในหัวใจโหนทายว่าจะมีข้อมีภัยในทุกประการ
มาวัดอรุณครับมาไหว้พระมาบูชาศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาละครับเดี๋ยวผมจะนำไปบูชาศักระในแต่ละจุดเพื่อเป็นมหามงคล
ให้มูขั้นเทพเป็นมงคลสำเร็จแก่ทุกคนครับเชิญตามมาครับ
พระปรางเจดีอันศักดิ์สิทธิ์คู่กรุงรัตนโกศิลป์เป็นมงคลนรมิตร
ที่มาไหว้แล้วเกิดความเป็นมงคล อันนี้อยู่กลางใจมาตั้งแต่ต้นเลย
เพราะผมก็นำไหว้สการะด้วยตัวเองทำแล้วก็นำคณะทัวร์
ตั้งแต่สมัยเมื่อจัดทัวร์ไหว้พระเก้าวัดชมเมืองวัดอรุณเป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญ
และที่สำคัญนะครับมาที่นี่ตรงพระปรางเนี่ย
มั่นใจว่าต้องเป็นที่บรรจุพระบรมศาลีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระปราง
มีการสร้างรูปเคารพของเทวดาเป็นซุ้มต่าง
แล้วมีที่สำคัญคือเป็นที่สถิตขององค์อมรินทราธิราช
และมีพระนารายสิบปางในปางสุดท้าย นะครับที่เรียกว่าปางทรงม้า
คือเหมือนเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเนี่ยเราเคยพูดว่าพระเอกขี่ม้าขาวก็คือเป็นความเชื่อเรื่องพระนารายณ์ในพระปางสุดท้าย ที่ ทรงม้า มีมหามงคลสถิตทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าเนี่ยทั้งยักษ์ลิงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ครบหมด นะครับแล้วก็มีพระอินทร์ผู้ที่เป็นเจ้าจอมใน ดาวดึงสวรรค์เพราะนั้นจะนำสักการะอธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
และขอพรจากเทวดาครับ สักเคกามิจรูเปคริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน
ขอบูชาพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกสถานที่บรรจุอยู่ในองค์พระปรางศักดิ์สิทธิ์นี้
ขอเป็นมงคลที่ช่วยประสิทธิความเป็นสิริมงคล ให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศ
และที่สำคัญจะมูที่หนึ่งครับ วิหารประดิษฐานรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมาราชและมีพระแท่นที่ประทับนะครับ
มีอะไรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ตรงนี้แม่สำคัญ ศักดิ์สิทธิ์ครับ
แต่ก่อนเข้าไปเนี่ยต้องเรียกว่าขนลุกนะครับ
เดี๋ยวไปบูชาศักระเดี๋ยวขอพรจากสมเด็จพระเจ้าตากศิลปราช

โบสถ์น้อยเป็นโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา สันนิษฐานว่าโบสถ์น้อยเป็นโบสถ์หลังแรกของวัดแห่งนี้เมื่อครั้งอดีต
ภายในประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ด้านซ้ายคือสารสถิตดวงพระวิญญาณของพระองค์
ตรงข้ามพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เป็นที่ตั้งของพระแท่นบรรทมที่เชื่อว่า
หากใครได้ลอดพระแท่นนี้จะเกิดปฏิหารย์ครับ
เหมือนพระราชศรัทธาเดิมของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงสร้างกรุงธนบุรีเนี่ยที่พระองค์มาที่ณที่อย่างนี้
ยังมีความผูกพันเกี่ยวข้องอยู่

แล้วรู้สึกแบบเหมือนกับพระองค์ยังอยู่
คิดถึงพ่อพ่อยังอยู่คู่กับเจ้า

ผมอยู่ในวิหารที่ประดิษฐานรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากศิลมาราช
ปัจจุบันนะครับจัดวางไว้เรียบร้อย
ใครที่มีศรัทธาก็มาบูชาสการะนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะได้ อธิษฐาน แล้วก็น้อมสักการะไปพร้อมๆกัน
เพราะว่าพระองค์เป็นมหาราชที่กู้ชาติมาจากสามัญชน
ดำรงด้วยศรัทธาสืบศรัทธา
มันจะมีคำหนึ่งที่พระองค์ได้ตัด
ว่าเอาไว้ว่าขอให้พระสงฆ์เป็นธุระในการพระศาสนา
ถ้าจะมีธุระอันใดที่เป็น ที่พึ่งพา
พระองค์ก็จะรับเป็นธุระนั้นเสีย
แม้แต่ว่าไม่มีอะไรการกรีดเลือด
เพื่อเอาเลือดนั้นถวายเป็นพุทธบูชาพระองค์ก็ยอม
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราและคนไทยทั้งหลาย
ระลึกนึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากศิลปราช

เพราะฉะนั้นเมื่อมาที่วัดอรุณ
นอกจากสิ่งที่เราได้เห็นไกลๆว่าคือวัดที่ยิ่งใหญ่
คู่กรุงรัตนโกสินทร์เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ที่มีศีลงามธรรมงาม
เป็นวัดสำคัญคู่กรุง
บัตรนี้คนไทยที่ป่วยจิตป่วยใจ

แล้วก็น้อมเอาสิ่งที่เป็นมงคลกลับไป

บางทีมันก็ยังไม่ได้อย่างใจ
ก็เอามาที่เจริญตาเจริญใจเจริญสุขนะครับ

เดี๋ยวผมจะนำบูชาสการะผ่าน มูไนท์
คือทุกท่านได้ชมอยู่เนี่ยเหมือนบูชาสักการะ
พนมมือพร้อมกันนะครับโอมสิโนราชเทวะ
ชัยยาตุภวังสัพพสตูวินัสสันตุขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าแต่ดวงพระวิญญาณแห่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขอพระบารมีของพระองค์โปรดจงนำพา ให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม มี ฉันทะวิริยะติตตะวิมังสามีงอมือของเท้าเราไซ
กลับไปประกอบกิจด้วยความเป็นกุศล
จงบันดาลดลให้สำเร็จสมปรารถนา
ดุจที่พระองค์ได้กู้ชาติและชำนะ
ต่อค่าศึกศัตรูสร้างสถาปนากรุงธนบุรี
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีสมบัติโภคสมบัติ
จงมีอริยสมบัติสุขสมบัติแก้วแหวนเงินทองในสัมมาอาชีวะ
ขอน้อมบุญกุศลที่ข้าพุทธเจ้าได้สร้าง
ถวายเป็นพระกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน
ขอพระองค์ท่านจงจำเริญสูงไพบูลย์ในสิ่งที่พระองค์ดำรงในการปัจจุบัน
ขอมงคลที่อธิษฐานด้วยจิตเป็นกุศลจงเป็นมงคลสำเร็จเด็ดขาด
นับตั้งแต่บัตรนี้สืบไปด้วยเทินด้วยเก้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นี่ผมนะมาไหว้พระที่วัดนี้เป็นสิบยี่สิบปีไม่เคยทำอย่างหนึ่งคือลอดพระแท่น
คนอื่นเขาก็รอดกันโครมแต่ก่อนเขาไม่ตั้งตรงนี้ด้วยเขาตั้งข้างด้านใน
แต่คราวนี้จะลองรอดเพราะว่ารู้สึกมันมึนอึดอัด
นะเหมือนคนโดนของปวดไหล่ปวดหลังสะบักนะปวด รอดซะหน่อยรอดซะหน่อยนะครับ
คุณมาก็ลองรอดดูเนี่ย พระแท่นนะลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมีอ่าลองสักหน่อยนะครับ ตัวเราก็ไม่ใช่เล็ก อืม นี่นะครับเราก็ต้องคานแบบทหารนะครับ
ให้ทุกโศกโรคภัยหมดไปบารมีของผู้ ที่ได้เคยใช้พระแท่นนี้จงประสิทธิ์ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่หมดทุกข์หมดโศก
คุณของคุณไสยคุณคนจงหมดไปด้วยเถิน
รอดเรียบร้อยนะ เออโล่งๆตัวดี หาโอกาสมารอดซะหน่อยนะครับ
วิหาร ที่วัดอรุณนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากแต่ก่อนเขาเรียกวิหารน้อยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมงคลจากวัดอรุณ และที่สำคัญ ผมเป็นผู้นำศรัทธามาด้วยศรัทธาที่เคยกระทำ
อย่าได้ลืม เพราะนี่คือวัดคู่กรุงรัตนโกสินทร์ มาตั้งแต่ต้นเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง
เป็นวัดสืบศรัทธาในกรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
วัดนี้ถือว่าเป็นวัดสำคัญ และที่สำคัญมาลอดพระแท่นนะครับที่นั่งสมาธิปฏิบัติวิปัสสนาวิปัสสนาของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชให้
เอาละครับผมรักเลขานิเทศนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ